มาดูคดีที่คนร้ายใช้มีดฟันเด็กอายุไม่เด็กแล้วล่ะ
วัยรุ่นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีที่นิ้วขาดนะครับ
นนทบุรีล่าสุดนะครับตำรวจนั้นจับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
เป็นเยาวชนเหมือนกันอายุสิบหกปีอายุน้อยกว่าปีหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าจริงเคยมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วก็เคยถูกผู้บาดเจ็บเนี่ยใช้ปืนยิงเพื่อนของเขาจนบาดเจ็บด้วย
นี่คือเหตุการณ์วันก่อนที่วิ่งไล่กันวิ่งไล่กันนะครับ
หนีไปหลังร้านเนี่ยแล้วจังหวะฟันคงเอามือรับอะนิ้วขาดนะฮะ
ล่าสุดนะครับชุดสืบสวนติดตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ก็คือในวานในวานเนี่ยอายุสิบหกปีครับ
แล้วก็คุมตัวไปสอบสวนที่สพบางบัวทองนะฮะ
เรื่องต้นผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุจริง
ก็ทะเลาะกันมาก่อนแหละนะเนื่องจากวันเกิดเหตุ

ปรากฏว่าฟลุ๊กฟลุ๊กขี่รถจักรยานยนต์สวนกัน
สวนกันแล้วก็วนรถกลับมาแล้วมีการตะโกนท้าทาย
แล้วก็คว้าไม้จะทำร้ายเขานะ
เขาก็เลยชักมีดฟันเข้าไปหนึ่งครั้งถูกนิ้วขาดเลย
หลังจากนั้นฟลุ๊กก็วิ่งหนีนะฮะไปที่หลังร้านซักผ้าอ๋อ

ไม่ใช่เพราะว่าไปเอามือรับมีดหลังร้านนี้นะ
คือตั้งแต่เจอกันแล้วฟันขาดไปแล้วแล้วเลยวิ่งหนีนะฮะ
ตอนวิ่งหนีเนี่ยฟลุ๊กพยายามที่จะชักมีดที่พกติดตัวมา
แต่มีดมันหล่นเขาก็เลยวิ่งไล่ตามไปที่หลังร้านซักผ้า
แล้วก็แย่งมีดกันทำให้มีบาดแผลที่ฝ่ามืออีกนะครับ
เป็นแผลชะกันแผลหนึ่งแล้วก็แยกย้ายกันไปครับ

ก็ดูว่าเขามีปืนหรือเปล่าเพราะเขาเคยยิงผมมาก่อนนะ

มีปืนหรือเปล่าพอเขาไม่มีผมก็ชักมีดแล้วผมก็วิ่งใส่เลยครับ
เขาก็หวดมาทีนึงครับ ผมก็หลบได้แล้วผมก็เข้าสับครับ
เขาน่าจะโดนครับแล้วเขาก็วิ่งหนี
วิ่งหนีไปแล้วเราก็กวดตามไป
แล้วที่เคยบอกว่ามีเรื่องกันมันจริงหรือเปล่า
ครับในแก้วในแก้วอายุสิบหกปีเป็นเพื่อนของนายแวนผู้ต้องหาเนี่ย
นี่นี่เอามาบาดแผลมาโชว์นี่พี่นักข่าวผมเคยถูกยิงที่ขาซ้ายนะ
ถูกฟลุ๊กเนี่ยยิงเมื่อเย็นวันที่สิบแปดพฤศจิกายน
ตอนนั้นเขากับเพื่อนเจ็ดคนขี่มอเตอร์ไซค์สี่คันไปตามถนนบางกรวยไซน้อย
ไปเจอฟลุ๊กกับพวกขี่รถสวนทางแล้วมีการชูนิ้วกลางให้กัน
ขี่รถวนไล่ตามกันไปครับแล้วไปจอดรถตอนในฟลุ๊กเนี่ยชักปืนยิงใส่หนึ่งนัด
ตอนนั้นบาดเจ็บเลยนะฮะแล้วมีชาวบ้านโดนลูกหลงด้วยนะหนึ่งราย
ก็รีบไปโรงพยาบาลแล้วไปแจ้งความกับตำรวจ
เรื่องต้นครับคุณผู้ชมครับตำรวจแจ้งข้อหากับนายวานในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและพกพามีดไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็คุมตัวไปที่ สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนนทบุรี
เนื่องจากเขายังเป็นเยาวชนอยู่ครับ